คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องบอกว่าตกใจมากแม่

เหมือนกับว่าเป็นการเปิดตัวลูกชายคนใหม่หรือเปล่า

พี่มดภรรยาของพี่หม่ำเนี่ยเขาอัดคลิปขณะที่พี่หม่ำเนี่ยกำลังเล่นพูดคุย
แล้วก็สอนเด็กคนนี้ค่ะเล่นตลกอยู่ หน้าเหมือนพี่หม่ำอยู่นะ
หลายคนบอกว่าหน้าเหมือนพี่หม่ำมันใช่

แอบอะไรไว้ เชียงราย มุกเนี้ยที่เพื่อนแกชอบเล่นน่ะ จังหวัดเชียงรายใช่ไหม ว่ามันใช่หรือเปล่าอะใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไปฟังคำตอบจากปากพี่ห

พ่อบ้านใจกล้า เออนะนะหลายคนก็แซวว่าเอ๊ะพามาจากจังหวัดเชียงรายหรือเปล่าไปทำอะไรไว้หรือเปล่านะคะ
ยังค่ะวงการตลกยังมีเรื่องเตอร์ไพรส์ไม่จบ
เพราะเมื่อวานนี้ค่ะพี่คิงก่อนบ่าย
เขาก็ขอเปิดตัวรถประจำตำแหน่งกันสักหน่อยนึง

ตอนนี้เขารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์กับทางจังหวัดบ้านเกิดไง
ก็เลยมันต้องมีรถประจำตำแหน่งกันสักหน่อย
งานนี้หนุ่มคิงก็เลยอัดคลิปพาแฟนคลับไปดู
พร้อมกับบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยนะประหยัดน้ำมันมาก
จะเป็นรถรุ่นไหนยังไงจะได้ซื้อมาใช้บ้างไปดูกันค่ะ
โอ้ยใส่สูตรมาอย่างหล่อไหนรถประจำตำแหน่ง

เราก็นึกว่าคันเหลืองเมื่อกี้เออไม่ใช่
สงสัยว่าเขาจะคิดถึงงานแหละมุกก็มีเยอะนะ
อัดคลิปไว้เยอะก็เลยต้องปล่อยของกันบ้างแหละนะ

แค่ใช้แรงงานคนก็เท่านั้นเอง

จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัท

คิดว่าพี่คิงจะเล่นมุกนี้โอ้โหมารถติดแอร์อย่างดีเลยนะ